ดูข่าวนี้อยู่นะคะจะเรียนแบบจีน่าเดอเฟสก็ได้นะคะ
เพราะว่าเธอเปรี้ยวซ่าสวยเซ็กซี่
ล่าสุดนะคะไปทะเลเดือดอีกแล้วต้องยกให้เธอนะคะเป็นนัมเบอร์วัน
เรื่องการแต่งตัวแล้วก็เจ้าแม่คอนเทนต์จริงนะคะ
เพราะว่าทุกที่ที่เธอไปทุกคอนเทนต์ที่เธอทำฮือหาไปหมด
หน้าหนาวไงเธอไปทะเลต้องมีแจ็คเก็ต
หนาวแหละดูออก หนาว มาก โสดค่ะคุณผู้ชมนะคะ โสดป่ะ ช่วงนี้โสดป่ะ
จีน่าคือเจ้าแม่คอนเทนต์ตัวจริงค่ะเทศกาลไหนเทศกาลนั้นจัดเต็มจนตะลึงค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นชุดนางนพมาศกับปุ๊กลุ๊กนะคะ
เมื่อวันลอยกระทงที่ผ่านมาหรือจะเป็นการแต่งหน้าผีสาวเอเลียน
อันนี้ตะลึงมาก นี่ จริง เธอ เชื่อไหม้ แต่งทั้งหมดสามชั่วโมงแต่ถ่ายรูปแค่สามนาที อันนี้น่า กลัว จำไม่ ได้ว่าเป็นจีน่านะ อันเนี้ย ดี โอ
นางเคืองถึงทุกวันนี้และล่าสุดนะคะการโพสต์ชุดบิกินี่ตัวจิ๋วริมทะเลปลุกกระแสโซเชียล
เรียกว่าจีน่าสาวทะเลเดือดอีกแล้วค่ะ

จีน่าเปิดใจกับพี่กระเทยพี่แจ๊กกะลีนนะคะว่า ทุกคอนเทนต์ที่เธอตั้งใจมาจากพี่กระเทยบอก คะ
ฉันก็คือเขาสนิทกับพี่สาวสองเยอะ

ก็เป็นคนแบบโทรบอกจีน่าไม่ได้นะเธอต้องใส่ชุดนี้ตลอดเลยค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เธออยากยืนยันเห็นแบบนี้เนี่ยจีน่าเดอเฟสเป็นผู้หญิงจริงนะคะ
แค่บางวันเสียงแหบเลยคล้ายพี่กระเทยไปบ้างเออเอาไปฟัง
ไปฟังเธอตอบนะคะฮาจริงค่ะ

ชั่วโมงค่ะแต่ว่าถ่ายรูปสามนาทีค่ะ
เฮ้ยที่ลงแบบขางออะไรสัก
นาทีอยากเป็นสาวสองตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แบบรู้สึกว่าสนุกดีจอยกับทุกเรื่องจังเลย
มีคนเคยมาเม้นต์ล่าสุดเมื่อประมาณสองสามรูปที่แล้วมาบอกว่า
เคยเจอพี่เขาตัวจริงด้วยพี่เขาเหมือนผู้หญิงเลย
แฟนคลับต้องเข้าไปเมนต์ว่าพี่เขาเป็นผู้หญิงค่ะลูก
ถ้าวันไหนตื่นมาเสียงแหบอันนั้นคือร่างสอง
แต่ว่าจริงนางจอยม่วนนางจอยม่วนแล้วก็คือเพื่อนเป็นสาวสอง
เพื่อนสไตลิตเพื่อนช่างแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

ก็สนุกสนุกเนาะ อย่าคิด เยอะแต่งก็แต่งเลยอุ้ยแซ่บๆคุณผู้ชม ใช่ ค่ะ